เอาละฮะไปกันดูข่าวนี้โอ้โหข่าวนี้โหดจริง
คนร้ายคนนี้นะอายุห้าสิบสามปีปีนเข้าบ้านฝรั่ง
ปีนเข้าบ้านฝรั่งพอเจอฝรั่งบอกมานี่มานี่มา
ฝรั่งตั้งตัวได้เนี่ยนั่งอยู่ซ้ายมือ ทั้งต่อยทั้งทุ่มทั้งเตะ
คนร้ายเสียชีวิตเลย โอ้โหฝรั่งตัวใหญ่กว่าใช่ไหม
มาดูสภาพศพสภาพศพนายเสถียรจันทรขันตีนะฮะ
อายุห้าสิบสามปีมีแผลแตกที่แก้มขวาที่คิ้วใบหน้ามีร่องรอยฟกช้ำ
มือกับเท้าถูกมัดเอาไว้นอนหงายเสียชีวิตอยู่ในห้องครัวของ
บ้านเลขที่สองหนึ่งสามตะบนกุศะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ของนายรูดอฟโยเซฟเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็นางลักโยเซฟ
ภรรยา นายรูดอฟอายุหกสิบสามปีคนนี้เป็นคนร้ายนะนะฮะ
เกิดเหตุนะครับส่วนเมียนอนไปแล้วเข้านอน
เข้ามาถือปืนไม่ทราบขนาดเล็งไว้ที่เขา
แล้วพูดเป็นภาษาไทยปนภาษาอังกฤษบอกว่า
นะฮะเขาเดินเข้าไปจับแขนคนร้ายแล้วก็ทุบ
ลงกับพื้นก่อนพอแย่งปืนได้นะไอ้ช่วงชุลมุนนะโอ้ยดีมาเนี่ย
มันดังมันลั่นออกมานัดหนึ่งดีไม่โดนใคร
พอไม่โดนใครเสร็จปั๊บพี่ฝรั่งนั้นโดนโยนปืนลงสระน้ำ
แล้วคราวนี้เป็นทีของเขาล่ะชกเข้าไปเตะเข้าไปต่อยเข้าไป
คนร้ายหมดสติก่อนนะคราวนี้พี่ฝรั่งเอามือเอาเท้าเนี่ยมัดไว้เลยนะครับ
แล้วไปปลูกเมียบอกเธอไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหน่อยแจ้งตำรวจหน่อย
ผู้ใหญ่บ้านมาถึงก็พบว่านายเสถียรคนร้ายเสียชีวิตซะแล้ว
เรื่องมันซับซ้อนครับมันไม่จบแค่นั้น
นางลักษณ์เนี่ยนะเล่าบอกว่าอยู่กินกับสามีชาวสวิสเนี่ยนะครับ
มากว่าสิบปีแล้วไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร
แต่ตัวเธอชอบสังสรรค์ คือไปกินดื่มบ้านเพื่อนในหมู่บ้านนี่แหละ
มีเพื่อนเยอะเมื่อสองปีก่อนมารู้จักกับนายเสถียร
เสถียรคนตายเนี่ยคนร้ายเนี่ยนะครับคือเป็นเพื่อนของเพื่อน
และเสถียรมักจะชวนเธอเนี่ยไปดื่มเหล้าตามบ้านเพื่อนสม่ำเสมอล่ะ
แล้ว คงไปดื่มเหล้ากันบ่อยเสถียรแอบชอบ
เสถียรแอบชอบผู้หญิงนะฮะแล้วโทรหาเป็นประจำเลยแต่เธอไม่เล่นด้วย
แล้วก็ไม่คิดว่านายเสถียรจะมาก่อเหตุชิงทรัพย
แล้วมาต่อสู้กับสามีจนมาเสียชีวิตแบบนี้ด้วย
ตำรวจนำตัวนายรูดอฟนะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยแสดงท่าทางให้ตำรวจดูอย่างละเอียดนะครับตำรวจแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายครับส่วนปืนก็โยนทิ้งสระน้ำนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปงมเจอแล้วไปงมเจอแล้วขนาดจุดสามแปดนะครับ
มีกระสุนในลูกโม่ห้านัดแล้วก็พบปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ที่เกิดเหตุหนึ่งปลอกด้วย
นี่คือตอนที่รูดอฟทำให้ดูว่าเขาต่อสู้กับเสถียรเนี่ยก็ทำยังไงบ้าง
แล้วอย่างนี้ปล่อยให้โจรเข้ามายิงเราตายคาบ้านเลยเหรอ
คืออันนี้มันคือการกระทำเกินกว่าเหตุเราสามารถที่จะป้องกันตัวได้ในระดับหนึ่ง
คือถ้าเรามีปืนสมมุติถ้าเรามีปืนเราก็ยิงเขาได้ถ้าเขายิงเราก่อน
แต่กรณีนี้คือปืนมันไปแล้วแล้วเขาก็จำนวนแล้วโดยการโดนมัดแล้ว
ทุกข์ก็ตายดังนั้นก็เลยกลายเป็นคนที่ฆ่าคนตายไปเองเลย
รูดอฟก็ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลนะ
เรื่องนี้ที่โจรบุกบ้านมามีปืนมาต้องไปต่อสู้กันนะครับค่ะ